สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิง
เราเชื่อมั่นในความดีและความจริงของเรา
ซึ่งสังคมจะมองเรายังไงเราไม่รู้นะ
แต่เราเนี่ยซื้อจริง
หายจริง มนุษย์น่ะเป็นไปตามกรรม
นะครับ คนทำกรรมดีก็ได้สิ่งดีๆ
คนเลวก็เลวคนดีก็ดีนะผมว่านะ

ผมเข้าใจไงผมเข้าใจว่าใครเลวใครดีไง
ในใจผมเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่าใครเลวใครดี

ขายให้กับมือจริงเพื่อนเห็นด้วย
ว่า เลขมาถึงมือครูปรีชาแล้ว
เพื่อนที่ทักทายครูปีชาเห็นด้วยว่าครูปีชาซื้อหวยใบนั้นไปแล้ว
ไม่ใช่เพื่อนโดยตรงคือเขาเป็นลูกค้าของเจ๊เกียว ก็ เห็นเลขด้วยว่า ครูปรีชาได้เลขจากมือเราไปแล้วเป็นเจ็ดสองหก ครับ อืมแต่คุณป้ารัตนพร

ว่าคุณครูปีชาเนี่ยมาซื้อลอตเตอรี่กับที่แผง

แต่หากลอต

แต่งเติมเรื่องราวเป็นพยานให้กับครูปีชาด้วยความเท็จโกหก
ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ไม่ตายดีครอบครัวและญาติพี่น้องที่ผายวายป่วง
มีขบวนการในเรื่องนี้ผมดูแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้เลยครับ
เรื่องนี้มันก็มีกุญสือคนที่วางเกมอยู่ คนที่ไปร้องตามที่ต่างๆเงี้ยแหละนะครับ
เอาตัวหุ่นเชิดที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องไปร้องด้วยนะครับแล้วก็ไปร้องทั้งผมด้วย
เอาแบบกุญซือแบบไม่ค่อยจะสำคัญโฉงฉางมีอยู่ประมาณสัก สองสามคน
แต่กุญสือที่เป็นคนคิดจริง ๆ ที่เป็นคนช่วยนายระดับสูงคนนี้เนี่ยเขาค่อนจะล้ำลึกหน่อย
ใครเป็นผู้ร่วมใครผู้สนับสนุนอะไรเงี้ย นะงั้นเราก็ดูให้ความเป็นธรรมทุกคนนะ
บางคนก็ไม่ตั้งใจเกี่ยวนะทั้งสองฝ่ายนะพูดเนี่ยถ้าพูดให้ทราบก็คือทั้งสองทั้งสองฝ่าย
นะบางทีก็ไม่ตั้งใจเกี่ยวนะอาศัยความเป็นพวกพ้อง อาศัยความเชื่อนะ
เชื่อว่าคนนี้เป็นคนดีเชื่อนี้ว่าคนนี้เป็นคนดี ก็เลยออกมาช่วยกัน
ผู้ซื้อผู้ขาย บุคคลที่สามผู้ได้ประโยชน์ นะอะไรประมาณนี้อยู่ในกลุ่มพวกนี้ทั้งหมดเลย
กีฬา มีแพ้ มีชนะ มีเสมอ แต่เรื่องนี้ มีแพ้ มีชนะ ไม่มีเสมอ มีแต่ติดคุก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเราต้องจบวันนี้แล้วนะคะ
ดิฉันพูดมากี่รอบไม่ทราบค่ะคุณผู้ชมเกี่ยวกับคดีนี้นะคะ
คือวันนี้ที่บอกว่าต้องจบแล้วเพราะว่ามีการส่งต่อนะคะจากพนักงานสอบสวนก็คือตำรวจนะคะ
ส่งต่อไปที่อายการซึ่งอายการก็ตั้งคณะขึ้นมาแล้วเพื่อที่จะทำสำนวนที่ว่านี้
วันนี้ที่มีการส่งต่อกันแบ่งเป็นสองสำนวนนะคะสำนวนหนึ่งสั่งฟ้องอีกสำนวนหนึ่งสั่งไม่ฟ้อง
สั่งไม่ฟ้องคือสั่งไม่ฟ้องคุณลุงจรูนอดีตตำรวจนะคะ
คือสั่งไม่ฟ้องเนี่ยก็คือจบเลยเราจะไม่คุยเรื่องนี้กันเท่าไหร่แล้วล่ะนะคะ
แต่อาจจะมีการคาบเกี่ยวนิดหน่อยว่าเอ๊ะแล้วมันย้ำเข้าไปได้อีกไหมคะ
มันมีพยานหลักฐานใหม่มันจะฟ้องลุงจรูนต่อได้ไหมนะคะ
แต่อีกสำนวนนึงเนี่ยนะคะส่งไปก็เป็นไปตามข่าวที่เป็นตลอดมา
ก็คือมีการเสนอให้มีการสั่งฟ้องนะคะครูปรีชาแล้วก็เจบ้าบินในข้อหาแจ้งความเท็จ
แต่จริงมีทั้งหมดสามข้อหานะคะแต่เป็นข้อเก่าหากลุ่มเดียวกันหมดเลย
วันนี้หนึ่งท่านที่จะคุยกันกับเราจะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ
จะถามเรื่องส่วนตัวก่อนเมื่อวานไม่ได้มารายการเรา
แต่เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกพาดพิงจากคลิปเสียงคลิปแรกเลยที่ออกมานะคะ
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุดอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม

เมื่อวานนี้พูดให้ได้นิดหน่อยคือสรุปความจากเฟซบุ๊คที่อาจารย์เขียน
ถึงคลิปเสียงที่มีเสียงคุณฟ้าพูดพาดพิงถึงอาจารย์เอาตรงก็คือค่อนข้างแรง
แรงเอาอันนี้เรื่องนี้สักหน่อย
มันไม่ใช่แรงหรอกเขาเรียกว่าหยาบคาย
นั่นแหละหยาบคายมาก
คือจริงแล้วทีแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นเสียงของเขา
เราก็ไม่บอกเราก็บอกเราก็ลงเราก็ตอบทันทีเลยบอก
เป็นเรื่องของที่เราไม่เกี่ยวข้องกับใคร
ทีหลังมารู้เราก็บอกว่านี่มัน
คนไร้ค่าที่จะมายุ่งกับผมผมไม่เกี่ยว
เพราะเรามาทำรายการตรงนี้มาคุยกับคุณจอมขวัญเนี่ย
เราคุยเรื่องวิชาการเราคุยเรื่องความคิด
และสังคมได้ความรู้ทางกฎหมาย
ทีนี้มานั่งนึกพอทีหลังได้ข่าวว่าคุณฟ้า
เขาบอกว่าเขาเป็นคนพูดเอง
เราก็สงสัยว่าหนึ่งผมก็ไม่รู้จักเขา
ไม่เคยคุย แล้วถ้าจำได้
เท่าที่คุยกับคุณจอมขวัญเนี่ยก็ไม่เคยเอ่ยถึงเขาเลย
เพราะคุณฟ้าไม่ใช่ตัวละครในสำนวนหลักที่เราจะคุย เขาเป็น
เขาเป็นคนที่ถ้าใช้ภาษาผม
เขาจะเป็นคนที่งอกมาหลังแล้วไม่ใช่เริ่มต้น
นะครับแม้กระทั่งคุณแผนเองเนี่ย
เราก็เพิ่งคุยกันนิดเดียวเอง ตอนหลังเหมือนกัน

เราดูเราดูตักกะดูเหตุผล

ทีนี้บางคนก็ลงพอเราพอผมลงเฟซไปก็มีคนบอกเอาเลยฟ้องเลย
จริงแล้วอย่าทำให้คดีมันลกศาลเลย
แค่เรื่องนี้มันก็มีสี่ห้าคดีผัวพันกันไปหมดแล้ว
เรามาเราไม่ได้มาเชียร์ใครแต่เรามาแสดงความคิดเห็น
เพื่อให้คนคิดไปเอาเองว่าควรจะอยู่ยังไง
เขาไม่รู้จักเราเราไม่รู้จักเขา
ก็เหมือนเนี่ยไม่รู้ไม่ผิดคิดซะอย่างนั้นนะนะ
ไปทำคดีแล้วถ้าทำคดีก็
ผมไม่แพ้หรอกคดีถ้าผมฟ้องอะนะ
แต่คือคำถามสุดท้ายเขาบอกมันก็ต้องชนะดิ
เพื่อนก็เป็นผู้ปรึกษาลูกศิษย์ก็เป็นผู้ภาษา
มันก็จะไปกันใหญ่มันไม่รู้จักจบจากสิ้น
จะดีแสนดีมันก็ติจะชั่วแสนชั่วมันก็ชม
นับภาษาอะไรกับพระพุทธเจ้าก็ต้องมีมารมาผจญ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรื่องคลิปเสียงอาจารย์ไม่ได้ ไม่ได้ติดใจแล้ว
เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่า
ไม่เคยมีความประพฤติชั่วอย่างนั้นแม้แต่น้อย
เมื่อวานนี้อาจารย์เดชาเป็นแขกท่านหนึ่งนะคะคือในคลิป
เพราะเอิญว่าในคลิปคุณฟ้าบอกว่าอาจารย์เดชาพูด
แล้วคำพูดอาจารย์เดชาจะหมายถึงอาจารย์ปรเมฆ
ซึ่งอาจารย์เดชาบอกไม่ใช่ ผมไม่เคยพูดซะด้วยซ้ำ อาจารย์เดชาเนี่ยก็อย่างที่บอก
ก็เคยแลกเวลาไปบรรยายสากรต่างจังหวัด
แลกกันวันนี้ผมไปไม่ได้อาจารย์ไปก่อน
แต่ถามว่าเคยเจอตัวกันจริงไหมก็ไม่ได้เจอ

ขอเรื่องนี้ก่อนนะขอ เรื่องคลิปก่อนนะคะ เรื่องไหน
คือถ้าสมมุติเอาเรื่องคลิปที่มันออกมา

ผัวพันเรื่องคดีหลัง
จริงแล้วแทบจะไม่ได้มีความสำคัญในสำนวนเลย
แต่ทีนี้พอมาผัวพันแล้วมันกลายเป็นข่าวขึ้นมา

คำถามคือการที่คลิปเสียงออกมาแบบนี้เนี่ย
แล้วคุณฟ้าเชียร์ฝั่งครูปีชา

ไม่ว่าจะเป็นตำรวจรองอธิบดี
อายการหรือว่าตัวละครอื่น
เนี่ยคำพูดของคุณฟ้าเนี่ยนะคะ

คำพูดไม่มีน้ำหนักโหมาทำสิ่งเหล่านี้

ครูปีชาถูกครูปีชาซื้อหวย

เนี่ยมันมีผลต่อคดีหลักไหมอาจารย์
คือเขาไม่ได้เป็นพยานในคดีหลัก

มันก็มันก็ทำให้ตัวเขา
มีน้ำหนักน้อยลงเท่านั้นเอง

เกี่ยวข้องกับคดีเว้นแต่ว่า

ผมว่าน้ำหนักก็คงไม่มีเท่าไหร่

ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือสิ่งที่คุณฟ้าทำ

มีคนตั้งใจจัดฉาก

มันมีผลทางอ้อม
ในการสู้คดีแบบไหนได้บ้าง

คนที่พูดขาดความน่าเชื่อถือ

ไม่รู้จักผมแล้วมาพูดถึงผม

มันก็จะเป็นผลให้ความน่าเชื่อถือ
ของพยานปากนั้นมีมากหรือน้อย

จะพยายามเกี่ยวนะคะเช่นคุณฟ้าเนี่ย
มีความเข้าใจว่านี่ไงพอถอนฟ้องเนี่ยก็เหมือนกับก็หลุดแล้ว
คือลักษณะคือสิ่งที่คุณฟ้าพูดเนี่ยนะคะ
มันมีผลต่อตัวคุณแผนซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ยังคงจะ
ชี้ซ้ายขวาได้พอสมควรหรือไม่อาจารย์
ไม่หรอก คดีเนี่ยมันอยู่ที่เราคุยกันวันก่อนว่า
แผนคือตัวละครที่เริ่มมีความสำคัญ
แต่คุณฟ้าพูดถึงพฤติการคุณแผนไง
คือคือต้องกลับไปต้นตอนเนี่ยต้นต่อปฐมภูมิเนี่ยมันไม่น่าเชื่อ
เขาจะพูดถึงทุติยภูมิยิ่งไปมันเป็นไปไม่ได้

ไม่ได้ปฐมภูมิมันเสียซะแล้ว
การที่ออกมามันมีคลิปออกมาอย่างนี้
มันทำให้ตรงเนี้ยถามว่าที่ที่ที่เขาบอก
เขาจะไปแจ้งความดำเนินคดีคนโพสต์เนี่ย
ถ้าถามว่าความเสียหายเกิดไม่เกิดกับเขาไง
ความเสียหายที่เกิดกับเขานี่คือเขา ขาดความน่าเชื่อถือไปโดยอัตโนมัติ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราถามในประเด็นแรกก่อนว่าสิ่งที่เป็นเนื้อหาในคลิปทั้งหมด
เกี่ยวข้องกับคดีหลักไหมคำตอบคือไม่
ต่อให้เขาพูดถึงตัวละครไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ในคดีหลัก

ทีนี้ถ้าสมมุติเรื่องของความผิด
เวลาเราพูดถึงความผิดของคลิปที่ออกมา
คนที่พูดกันสองสามคนผู้หญิงสองสามคนที่พูดเนี่ย
เอาชั้นแรกก่อนนะคะผิดไหมพูดพาดพิงถึงคนนั้นคนนี้

ส่วนตัวหรือไม่ส่วนตัวเนี่ยคือข้อหาหมินประมาทนะครับสามร้อยยี่สิบหกนี่เนี่ยเขาก็เขียนไว้
เขาบอกว่าใส่ความบุคคลอื่นต่อบุคคลที่สาม
ผมพูดกับคุณจอมขวัญสมมุตินะผมพูดกับคุณจอมขวัญแล้วผมไป กล่าวร้ายให้กับคุณอัจฉริยะ
ว่าอย่างนั้นว่าพูดกันสองคน ตรงเนี้ยถ้าเขารู้ว่าเราพูดกันเนี่ย
คุณอาชญาก็บอกว่าเขาเสียหายแล้วเพราะสิ่งที่ผมพูดไปใส่ร้ายเขาใช้คำว่าใส่ร้ายนะ
ใส่ ร้าย บุคคลที่สาม เหมือนกันดำเนินคดี ได้ ที่บุคคลที่ สาม พูดกันในบ้านสองคนซุบซิบซุบซิบเนี่ย ยังไงถ้าเขารู้เขามีสิทธิ์ที่จะเอา ความ ได้อ่า
อันนี้คือชั้นแรกคือผู้หญิง สองสามคนนี้ สามารถโดนเอาผิดได้ จากคนที่ ชั้นแรกครับ ครับ

ถ้ากล่าวแล้วอาจทำให้ผู้ที่ถูกเอ่ยชื่อถึงนี้เสียหาย

เพราะกฎหมายอาญาต้องเน้นที่เจตนา

เพียงแต่เขากำลังจะแสดงให้เห็นว่า
คนคนหนึ่งที่ออกมาพูดเนี่ย

เพราะฉะนั้นคนที่เผยแพร่ถ้าถามว่ามีความผิด

ก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้
ส่วนจะผิดหรือไม่ก็ไปชี้กันอีกทีในศาล

มันไม่ผิดสามสองเก้าเนี่ยมันไม่ผิด

โดยชี้ให้เห็นว่าคนพูดเป็นคนอย่างไร

สมมุตินะคะสมมุติมีการสู้คดีกัน
คนเผยแพร่จะอ้างได้ไหมว่าอ้าว
ตอนเอามาลงเนี่ยก็ไม่ได้บอกซะหน่อย

เพราะว่าสุดท้ายมันเจ้าของเสียง

อย่างคุณอาชียะเนี่ยโทษถึงที่พูดขออนุญาตเอ่ยนาม

คุณอัจฉริยะเคยมีปากมีเสียงต่อล้อต่อคำกับคนที่พูดไหม

ให้ผมไม่บอกนะว่าชื่อใครคิดเอาเองในต่อ
ไม่ใช่เราต้องสืบถอยหลังไปอีกว่า
ที่เขาเอามาเนี่ยเขามีอะไรเขาจะแสดงอะไร

ดิฉันตัดชื่อตัวละครทั้งหมดนะอาจารย์แต่พฤติการเหมือนกันเลยนะ
ฉันตัดชื่อตัวละครออกเพราะว่ามันอาจจะมีอคติว่า

พฤติการเหมือนกันเลยนะคะแล้วอ้างด้วยบอกว่า
ไม่ได้เอ่ยซะหน่อยว่าเป็นว่าเป็นใคร
แล้วก็บอกด้วยซ้ำไปบอกว่าเนี่ยเพื่อประโยชน์สาธารณะ
เพื่อให้เห็นว่าเรื่องราวมันเป็นแบบไหนในเบื้องหลัง
คือลักษณะการอ้างแบบนี้เนี่ยหลุดได้หมดเลยเหรออาจารย์คือเพียง
เพราะแสดงว่าเราเจตนาดีประโยชน์สาธารณะ
เพื่อที่จะบอกว่าคนคนนั้นคนเดียว
คือถ้าถ้าจะประโยชน์สาธารณะ
เพื่อปกป้องส่วนได้เสียของคนของสังคมเนี่ย
มันไม่ต้องปิดหรอกว่าเสียงของใคร
ก็พูดออกไปตรงใช่ไหมครับ
ทำให้มันคลุมเคลือเนี่ย เหมือนกับจงใจใส่ร้ายได้อีก
คือที่ที่ฉันถามอาจารย์แล้วตัดตัวละครออกก่อนนะคะ

ทีนี้พอถ้าสมมุติบอกบอกว่าเจตนาดีที่เอามาให้ให้ฟังกัน
แต่ความรับผิดรับชอบของการที่ปล่อยให้มีการพูดชื่อและสายร้าย
ใส่ความกล่าวหาพาดพิงเนี่ยออกไปทั้งหมดเนี่ย
คือเท่ากับว่าคนเผยแพร่ไม่ต้องรับเลยก็ได้เพียงเพราะว่าอ้างเจตนาดีเหรออาจารย์
มันไม่ใช่คือการอ้างเนี่ยคือเรื่องหนึ่งนะ
แต่ว่าการที่จะอ้างเพื่อดูว่าเจตนานั้นเขาดูพฤติกรรมทั้งหมด
บางทีผมบอกว่าผมอ้างว่าผมไม่ได้นนอันนี้คือข้ออ้าง
แต่การพิจารณาในแง่ทางกฎหมายเขาดูกรรมคือการกระทำทั้งหมด
ต้องดูการกระทำทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ ว่าประสงค์สิ่งใด
อย่าใช้คำว่าอ้างเพราะถ้าอ้างเดี๋ยวใครก็อ้างได้
เราต้องดูพฤติกรรมที่เรานั่งวิเคราะห์กันอยู่เนี่ยเราวิเคราะห์พฤติกรรมมนุษย์
เพื่อชี้ให้เห็นว่ามันเจตนามันน่าจะเป็นอย่างนั้นถูกไหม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
ดูการกระทำทั้งหมดว่ามันมีอะไร
ทีนี้คุณผู้ชมคือที่ถามเรื่องนี้เพราะว่ามันจะมีหรือไม่มีไม่รู้
แต่ว่ามาอยู่ในช่วงก้ำกึ่งที่มีการส่งสำนวน พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาสำนวนล้วนๆค่ะ
ถ้าไปดูในเพจของทนายสิทธาเนี่ยนะคะทนายสิทธาก็บอกว่า
ก็ไปที่บ้านคุณลุงจรูนนะคะก็เตรียมที่จะขึ้นสารแพ่งเดือนหน้า

ไม่รู้ที่จะสืบกันเสร็จหรือเปล่าภายในเดือนหน้านะคะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องตกลงอาจารย์เคยอธิบายบอกว่า
คดีอาญามันต้องไปก่อนสิแพ่งมันต้องตามอาญา
แล้วเขาไปสืบกันทำไมคะเขาไปสืบเข้าไปบ้านลุงจรูนเพื่ออะไรคะ
เพื่อขึ้นศาลคดีแพ่งไม่ใช่เหรอคะ ตกลงอย่างไรกันแน่สักครู่ค่ะครับ
คุณผู้ชมคะที่ฉันพูดถึงสำนวนสั้นก่อนนะคะ
สำนวนสั้นคือสั่งไม่ฟ้องเป็นความเห็นของพนักงานสอบสวนคือ
พนักงานสอบสวนมีความเห็นว่าควรสั่งไม่ฟ้องคุณ จรูญใช่ไหมคุณลุงจรูญ
ใช่ค่ะในข้อหายักยอกทรัพย์สิ่งของตกหล่นหรือรับของโจร
คำถามคือพนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องเนี่ย

อ่านครับทั้งสองสำนวนมันต้องอ่านไปด้วยกัน
ซึ่งสำนวนที่พนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องเอ้ยมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องเนี่ยนะคะ
อายการอาจจะสั่งฟ้องก็ได้
ได้หรือจะสั่งสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมก็ได้ ก็ได้
แล้วก็หรือจะพลิกกลับมาเป็นให้สั่งฟ้องก็ได้
ได้ ได้หมดอะได้หมด ได้หมด
คือถ้าอายการเขาดูแล้วว่าหนึ่งถ้าพยานหลักฐานมันยังฟังไม่ชัดแจ้ง
เขาก็อาจจะสั่งสอบสวนเพิ่มเติม
ประการที่หนึ่งประการที่สองถ้าเขาเห็นด้วยกับพนักงานสอบสวน

งดยุติก็สั่งไม่ฟ้องและยุติการสอบสวน
แต่ถ้าอายการก็เห็นว่าควรสั่งฟ้องก็สั่ง
ก็ออกคำสั่งไปให้พนักงานสอบสวนเอาตัวคุณจรูนมาฟ้อง

เพราะอาจารย์ก็เป็นหนึ่งในคนที่ให้ความเห็นเรื่องกฎหมายด้วยนะคะ
คืออาจารย์คิดว่าสำนวนที่สั่งไม่ฟ้อง คุณลุงจรูนเนี่ย
สมมุติถ้าเราเป็นฝั่งครูปีชานะคะ
มันยังพอจะมีช่องทางมีน้ำหนักให้

ในมุมของคนเป็นอายการนะคะ
อันแรกก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเข้าใจหลักก่อนว่า

เขาส่งสำนวนสำนักงานคดียา
ส่งให้พี่พิทักษ์ส่งให้คุณพรชัยครับผมไม่เกี่ยว
แต่เรามองอย่างนี้ในการฟ้องคดีอาญาเนี่ย
นอกจากคนฟ้องจะเป็นพนักงานอายการแล้ว
ผู้เสียหายก็ฟ้องได้
ว่าครูปรีชาก็ฟ้องครูจรูนได้
คุณจรูนได้โดยอ้างว่าของตกแล้วคนนี้เก็บไป

ในคดีที่คุณคุณจรูนถูกกล่าวหาว่า
ยักยอกของตกหรือรับของโจรเนี่ย
คุณครูปรีชาเป็นผู้เสียหาย
การแล้วเนี่ยผู้เสียหายก็ฟ้องได้อัยการสั่งไม่ฟ้องผู้เสียหายก็ไม่ตัดสิทธิ์ผู้เสียหายที่จะฟ้องคดีเอง อืมเดี๋ยวฉันตัดประเด็นของอัยการพิจารณาก่อนเลยนะอาจารย์
แต่ถ้าสมมุติทางฝั่งครูปีชายังคิดจะสู้ต่อเพราะมั่นใจ

คือต่อให้ตำรวจมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง

มันก็ไม่ยากเราก็ต้องไต่สวนมูลฟ้องไง
แต่ยากเลยใช่ไหมมันมีสถิติให้เห็นไหมคะอาจารย์ว่าแบบ

แล้วชนะบ้างไหมล่ะคะ เยอะเหมือนกันนะ
เหรอคะ ก็มีนะที่ผู้เสียหายฟ้องเองเนี่ย

บางเรื่องเนี่ยเอาผมยกตัวอย่างง่ายสุดเลยนะ
คุณหมอคนหนึ่งที่ฆ่าคุณหมอคนหนึ่ง

ถ้านึกออกนะขออนุญาตที่ไม่เอ่ยชื่อท่าน
และที่สุดก็แพ้ตัดสินตลอดชีวิตด้วยนะ
ครอบครัวครอบครัวของผู้ตายฟ้อง ผู้ตายฟ้อง
หรือไม่คดีที่ชะอำปิดประตูตีแมวสิบตำรวจ
ปิดประตูยิงประหลัดอำเภอและอศ.

เพราะคดีนั้นพนักงานสอบสวนทำสำนวนไม่ถูกต้อง

ผู้เสียหายญาติคนตายเขาไปฟ้องเอง
ตำรวจสิบตำรวจสิบคนติดคุกเกลี้ยงเลยนะ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามีช่องที่จะสู้ได้ไหม

มีคดีที่หนักหนากว่านี้แล้วทำอย่างนี้แล้วชนะไหม

คือในระบบกฎหมายเราเราเคารพสิทธิ์ผู้เสียหาย
เขาเสียหายเราไม่ฟ้องเขาไม่เห็นด้วยกับเรา

อันนั้นก็ตัดไปทีนี้ถามว่าแล้วอายการจะฟ้องเองจะฟ้องต่อได้ไหม
ถ้าอายการสอบสมมุติอายการไม่เห็นด้วยกับพนักงานสอบสวน
มันต้องฟ้องหนึ่งถูกไหม ถ้าถ้าฟ้องครูถ้าฟ้องคุณจรูญ
ต้องไม่ฟ้องปีชา เพราะปีชาบอกหวยหาย
แล้วถ้าฟ้องจรูนแสดงว่าจรูนเก็บหวยได้
ถูกไหมก็ปีชาก็ไม่ต้องฟ้องมันไปสองข้างไงวันนี้
มันจะฟ้องทั้งสองเรื่องมันไม่ได้
เพราะว่ามันแย้งกันเองอยู่แล้วสองเรื่องนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
แต่ว่าในแง่ของการเป็นข้อกล่าวหามันเป็นพิสูจน์ในศาลเลยทีเดียวไม่ได้เหรอคะ?
อันนี้ขอความเห็นไม่รู้ว่าเขามองเขามองสำนวนกันยังไงก็
อ้าวเข้าใจคือถ้าคนหนึ่งถ้าคนหนึ่งบอกว่าอีกคนนึงเก็บได้
แต่ถ้าสำนวนนั้นบอกว่าเปล่าของเขา
คือมันแย้งกันเองมันไม่ควรจะไปสองอันใช่ไหมคะ
แต่ว่าในเมื่อมันเป็นการกล่าวหาเนี่ยมันไปทั้งสองอันไม่ได้เหรออาจารย์

คนฟ้องคดีก็ต้องเลือกเอาข้างหนึ่งดิ

ต้องเลือกเพราะฟ้องพอฟ้องไปไอ้นี่ก็เท็จหวยไม่ได้หายแจ้งหาย
ไอ้นี่ก็เก็บหวยได้เอาแล้วตกลงยังไง

น้ำหนักว่าใครที่น่าจะจริง
ครับคือหลักอย่างนี้หลักข้อกฎหมายนิดเดียว

ถ้าไม่สิ้นสงสัยยกประโยชน์แห่งความสงสัย
ค่ะ อาจารย์ค่ะในจังหวะนี้นะคะ
แทรกมาตรงนี้ก่อนเลยว่า
ตรงนี้เนี่ย ถ้าสำนวนที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณแผน
มันขึ้นมาว่ามีน้ำหนัก
ว่าอายการอาจจะพลิกก็ได้ใช่ไหม?

อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบมีน้ำหนักดิก็แผนยืนยันนี่ไง
ทีนี้คดีของคุณแผนเนี่ยยังไม่ไป
เพราะคดีนี้อยู่สารแขวง
เอาล่ะถ้าอายการที่พิจารณาสำนวน
เขาเชื่อว่าคุณแผนเห็นคุณแผนจริง
เขาก็ฟ้องเขาก็ไม่ฟ้องคุณครูปีชา
ก็ต้องกลับไปฟ้องคุณจรูน ซึ่งกรณีของคุณแผนเนี่ยนะคะ
กับตอนนี้ที่สำนวนหลักเนี่ยอยู่ที่อายการเนี่ย
ของคุณแผนที่อยู่อีกที่หนึ่งเนี่ยอันนี้ต้องรอกันไหมคะ?
มันอาจจะไม่ต้องรอมันอาจจะมีอยู่แล้ว
หรืออายการก็อาจจะตัดสินใจรอก็ได้ รอดูซิแต่ผมเข้าใจว่า
กองปราบน่าจะ คือมันน่าจะจบในสำนวนใช่ไหม
มันน่าจะมีอยู่ในสำนวน มันน่าจะชัดเจนในสำนวนแล้ว
คงจะมีการพูดถึงคุณแผนแล้วแหละใช่ไหมคะ
เราพูดเนื่องจากเราไม่เห็นตัวอักษร เราไม่รู้ว่าเขียนอะไรไปบ้าง ไม่เห็นไม่เห็น
หนาด้วย อาจารย์อันนี้คืออันนี้คือสำนวนสั้นกว่า
สำนวนที่ยาวกว่าคือการสั่งมีความเห็นสั่งฟ้อง ควรสั่งฟ้องคุณครูปีชา
กับเจ๊บ้าบิน ซึ่งสำนวนนี้เนี่ยนะคะ บ้าบินครับ อันนี้เรียกว่าสำนวนหลักถูกไหมอาจารย์
ในคดีอาญาเ พราะมีความเห็นควรสั่งฟ้อง ทีนี้ ทนายตั้มโพสต์ เฟซบุ๊กครับ ครับ ควรสั่งฟ้องอืม
ดิฉันก็ไม่เคยเป็นทนายแหละไม่รู้แต่ว่าทนายตั้มพูดถึงว่าในเดือนหน้า
จะขึ้นศาลแล้วก็พูดถึงไม่รู้จะแบบสอบกันเสร็จหรือเปล่า
คือเดี๋ยวตกลงอาจารย์เคยบอกว่าอาญา อาญาต้องเสร็จก่อนแพ่ง คือความเห็นผม
คือในหลักกฎหมายมันอย่างนี้หลักกฎหมายเนี่ยข้อเท็จจริงในคดีอาญาเนี่ย
จะผูกพันคู่ความในข้อเท็จจริงในคดีแพ่งนะครับทีนี้ข้อเท็จจริงอันนี้
ก็ผูกพันคุณครูปรีชา ลักษณะมันก็ผมบอกแล้วว่าประเด็นของคดีมัน
ใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ ใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
ถ้าสมมุติคุณครูปีชาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ในคดีที่แจ้งความเท็จมันก็ไม่เท็จ
ถูกไหมพอมันไม่เท็จคดีแพ่งก็ต้องตัดสินตาม
คือโดยหลักแล้วเนี่ยเพราะคดีแพ่งถ้าตัดสินแล้วมันไม่มีโทษ
มันมีแต่ใช้หนี้กับไม่ใช้หนี้เสียเงินกับไม่เสียเงินนะครับ
ทีนี้ถ้าเราปล่อยให้เอาข้อเท็จจริงในคดีแพ่งมาใช้ในคดีอาญา
จะมีหลักประกันอะไรว่าในคดีแพ่งเขาไม่ยินยอมเขาไม่สุเอียกัน
แต่คดีอาญาเนี่ยมันสูเอียกันไม่ได้เพราะมันคุก
มันมีโทษที่ทำต่อเสรีภาพของบุคคล
เพราะฉะนั้นหลักกฎหมายจึงให้พิจารณาคดีที่มีโทษก่อน
ส่วนคดีแพ่งมันไม่มีโทษ สมมุติถ้าเอาละผมก็ไป ค่ะ
มันก็เคยมีนะบอกผมยกตัวอย่างให้ฟังนะ
อย่างคดีอาญาเนี่ยนะอายการฟ้องข้อหาฆ่า
ข้อหาพยายามฆ่าแต่ผู้เสียหายเกิดเหยียบเท้ากับผู้ต้องหา
ไปฟ้องผู้ต้องหาฟ้องเองนะในข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วผู้ต้องหาก็รับสารภาพ
คดีนี้เรื่องเดียวกันได้มีการตัดสินแล้ว
ให้คดีอาญาที่อายการฟ้องต้องยกนะ
เห็นไหมครับคือมันมีเทคนิคของมันอยู่
ข้อเท็จจริงเดียวกันต้องตัดสินครั้งเดียว
แล้วตัดสินข้อเท็จจริงในคดีหลักก่อน
อ้าวแล้วทำไมคดีที่อาจารยกตัวอย่างไปตัดสินแพ่งก่อนล่ะคะ ไม่ใช่ตัดสินแพ่งก่อน

มีบางคนใช้เทคนิคกฎหมายเนี่ย
แจ้งความตอนแรกแจ้งความดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่า
ตำรวจสอบสวนเสร็จก็ส่งอายการ
แต่ต่อมาผู้ต้องหากับผู้เสียหายเกิดตกลงกันได้
ก็มีคนทะแนะล่ะแนะว่าให้ไปฟ้องในข้อหา

ทำร้ายร่างกายซึ่งโทษมันเบากว่าไอ้คดีที่การฟ้อง
อันนี้คือฟ้อง อ๋ออาญาด้วยกัน อาญาด้วยกัน
ผมก็บอกเทคนิคเนี่ยอาญาด้วยกัน
ไอ้นี่ก็แอบไปฟ้องซะก่อนพอฟ้องเสร็จปั๊บ
ไต่สวนเสร็จมีมูลผู้ต้องหามาสารให้การรับสารภาพ
แล้วมีบรรเทาความเสียหายแล้วไม่ติดใจ
แต่มันถอนฟ้องไม่ได้หรือว่าหรือถอนฟ้องได้
แต่เขาจะไม่ถอนฟ้องเขาจะปล่อยให้สารตัดสิน

ไม่มีสื่อพยานโดยละเอียดก็รอการลงโทษ
อายการนี่ฟ้องต่อไม่ได้นะคดีนี้หยุดแล้วนะ
เพราะการพิจารณากรรมเดียวกันเนี่ยต้องหนเดียว

ถ้าถ้าคดีอาญายังไม่ยุติปกติแล้วศาลก็จะไม่
เขาจะไม่ตัดสินเขาต้องฟังให้มันยุติ

ประเด็นของคดีมันอยู่ใครเป็นเจ้าของ
คดีแพ่งก็ใครเป็นเจ้าของใช่ไหม
อาจารย์แล้วอย่างที่เราเคยคุยกันนะคะ

สมมุติมันมีอยู่คดีหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วมันฟ้องทั้งแพ่งทั้งอาญา

จนมันเหมือนกับแบบมันจะรออาญามันต้องรออาญาได้เหรอ?

คดีรถชนกันโครมตาย
ญาติคนตายฟ้องคดีแพ่งเรียกค่าเสียหาย
คดีอาญาสอบสวนอายการฟ้อง

คือเขาทำกันมาอย่างนี้อยู่แล้ว

อาจารย์มันเป็นเทคนิคหรือมันเป็นวิธีปฏิบัติแบบ
ในวิธีพิจารณาความอาญาเขาเขียนไว้

มันต้องรอฟังในคดีอาญา

แล้วเขาไปฟ้องเรียกค่าเสียหาย
มันก็คือแพ่งต่อเนื่องคดีอาญา

ถ้าจำไม่ผิดจะมาตราสี่สิบเจ็ดหรือสี่สิบ

ก็ต้องรอให้มันจบก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวอาญาลงโทษ

เป็นทีมกฎหมายของครูปีชานะคะ

ต่อมือจากตำรวจไปถึงอายการอาญานะ

แต่แพ่งเนี่ยมันจ่อรออยู่ตั้งนานแล้ว
ถ้าที่ฉันเป็นทีมกฎหมายฝั่งครูปีชาดิฉันไปทำอะไรเพื่อเร่งให้แพ่งไปก่อนได้ไหม

ก็นี่ยังไม่เสร็จสักทีเลยอาจจะแพ่งอะไปสิไปก่อนสิ
คือตัวความที่รู้ว่าเป็นทั้งแพ่งทั้งอาญาเนี่ย
ตัวความที่รู้เนี่ยก็ควรจะยื่นคำร้องต่อสาร
ขอให้รอฟังข้อที่จริงในคดีอาญา

ถ้ายื่นทั้งสองฝั่งสมมุติทางฝั่ง
ทางฝั่งคุณลุงจรูนไปยื่นบอกเดี๋ยวรอก่อน
เนี่ยถึงมืออายการแล้วแพ่งรอก่อน
ทีนี้ฝั่งครูปีชาบอกโอ้โหจะรอทำไมไม่รู้ต้องสืบกันอีกนานไหม

อันนั้นก็เป็นดุลพินิษฐ์ของสารที่ต้องวินิจฉัย
เพราะฉะนั้นแปลว่าไม่ได้ปิดช่องซะทีเดียวใช่ไหม

ก็ต้องรอให้สารวินิจฉัยว่าจะรอฟังไหม
ถ้าเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาก็อุทธรณ์ไม่ได้กับอะไรก็ว่ากันไป
คือสมมุติถ้าครูปีชามั่นใจทีมกฎหมายครูปีชามั่นใจเดี๋ยว
คือแบบพยายามดันแพ่งให้ไปก่อนเลยเนี่ย
ก็ต้องไปดูดุลพินิษฐ์ของศาล

มันแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญาไหม

ถ้าแพ่งเกี่ยวเนื่องคดียามันมีบทบังคับตามกฎหมายว่าต้องรอ

ตกลงดันได้ไหมหรือว่าไหนบอกไม่ปิดทาง

ปัญหาว่าแต่ละฝ่ายอ้างอย่างไร
ถ้าอีกฝ่ายอ้างบอกไม่เกี่ยวเนื่องคดีอาญา
อีกฝ่ายหนึ่งอ้างว่าเกี่ยวเนื่องคดียา

เป็นมูลเหตุอันเดียวกัน
มันเป็นบทบังคับของกฎหมายว่าต้องรอ

ถ้าสารเห็นว่าเป็นแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญานะ
สารมันมีบทบังคับของกฎหมาย

ทีมครูปีชาก็อาจจะ
ไปขอสืบพยานต่อเลยไม่ต้องรอ

สนุกหารือหันมาก

ความเกี่ยวข้องในคดีหลักคดีอาญานะคะ
ที่ตำรวจมีความเห็นสั่งฟ้องครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน
กับความไปเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบ

คือแปลว่าต้องผิดด้วยกันทั้งหมดไหม

สนับสนุนโดยหวานได้ทุกที่

คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องนะคะคือเรื่องของการตรวจสอบ
พลตำรวจตรีสุทธินะคะอดีตผู้การจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ

คือถ้าสำนวนหลักผิดท่านสุทธิต้องผิด

ปชนะคะจะส่งมากับตำรวจหรือเปล่าไม่ทราบ

สำนวนหลักก็ต้องผิดตามไปด้วยคู่กันไหม?
คือมันอย่างที่บอกตั้งแต่ทีแรก
คดีพวกนี้มันพันกันหมดเลย

คดีที่เดิมพันธุ์สูงสุดเนี่ยคือเดิมพันธุ์ของท่านสุทธิ
ไม่ใช่ของปรีชาไม่ใช่ของจรูน
เพราะเดิมพันธุ์สูงสุดที่มันกระทบไปกระทบท่านสุทธิ
เพราะว่าถ้าปีชาเท็จท่านสุทธิก็เหนื่อย

ถ้าปีชาแพ้ท่านสุธิก็มีโอกาสแพ้
ใช้คำว่ามีโอกาสหรือมันต้องไปทางเดียวกันคะ
มันควรจะไปทางเดียวกันแต่ว่ามันอาจจะมีปัจจัยหรือเหตุผลอื่นใด
ที่ทำให้ท่านสุทธิมีข้ออ้างได้

แล้วไม่รู้ว่าท่านสุทธิท่านจะสู้คดีอย่างไร

ปปของตำรวจต้องเป็นคนตรวจสอบแล้วก็ส่งให้ปปช.

สมมุตินะคะสมมุติถ้าถ้าไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ย
ชี้ออกมาก่อนหรือหลังเนี่ยมันจะกระทบกันและกันไหมอาจารย์
ไม่อะ ไม่กระทบอะปปชก็ว่าของปปชไป
ผมเข้าใจว่าไอ้สำนวนที่ไปปปชเนี่ยพยานหลักฐานคงพอสมควร

คดีแต่ถ้ากลับคดีมาอยู่ตรงที่เดียวกัน
ก็คือกองบัญชาการสอบสวนกลางทั้งหมดมันก็เดินในทิศทางเดียวกัน
ค่ะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะโดยหลักการ
คือเนื่องจากมันเป็นเรื่องเดียวกันมันต้องไปทางเดียวกันหมด
ว่าจะเป็นอาญาหลักหรือแพ่งที่ฟ้องไปก่อน
หรือแม้กระทั่งสำนวนที่กล่าวหาอดีตผู้การ
ใช่ไหมคะคือถ้าคำตัดสินออกมามันต้องไปทางเดียวกัน
เพราะมันคือเรื่องเดียวกัน ใช่มันพันกันหมดเลย

คล้ายอย่างนี้แล้วมีพลิกขึ้นมา คือมันอาจจะพลิกได้
ถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติว่าคุณครูปีชาแพ้คุณจรูนชนะ
คดีของท่านสุทธิก็อาจจะไม่เป็นไปตามนั้นก็ได้
เพราะท่านบอกว่าท่านเป็นคนที่ประชาชนเข้าถึง

ตรงนี้ก็อาจจะมีมุมอีกมุมหนึ่ง
ซึ่งถ้าท่านพิสูจน์ได้ว่าท่านไกลเกลี่ยท่านไม่มีส่วนได้เสีย
ท่านไม่ได้สั่งการให้มีการแก้

ก็เป็นไปได้ใช่ไหม

แม้แต่ไม่ว่าจะเป็นเอกสารหรือว่าการคือเราไม่

ในสำนวนเขาว่ายังไงแต่เราพูดในแง่ว่า
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ถูกไหม

ท่านสุทธิสู้ว่าผมแค่เรียกมาไกลเกลี่ย
ไอ้ที่ไอ้ที่ไปบอกว่า

ผมไม่เกี่ยวมันทำของมันกันเอง

ให้สั่งไม่มีน้ำหนักพิสูจน์ไม่ได้

ไม่น่ารับฟังก็เป็นไปได้ทั้งนั้น

ข้อเท็จจริงของพนักงานอายการ

ใครจะเสนอข้อเท็จจริงให้มันกระจ่าง

อาจารย์ค่ะประสบการณ์ตั้งหลายสิบปีที่อ่านคดีมา
คดีนี้หวยสามสิบล้านเนี่ย
ซับซ้อนไหมสู้กันยากไหมคะในศาลอะ
ไม่ยากหรอกคดีพวกนี้ไม่ยาก
คือเราไปเราไปเฉยต่างฝ่ายต่างเฉยออกไปทางอื่น
จนดูว่าเหมือนเหมือนมือตัวละครมันมีอยู่ไม่กี่ตัวเอง
ตัวสำคัญอย่างที่เราพูดในครั้งสุดท้ายเนี่ยนะ

เราบอกว่าคนที่จะพลิกฟ้าพลิกดินได้เนี่ย
ก็น่าจะอยู่ที่ในแผน ถ้าถ้าฟังแต่ในแผน
แต่การฟังในแผนไม่ได้ฟังในแผนคนเดียว
ต้องฟังพยานรอบข้างอีก
เพื่อสนับสนุนว่าแผนพูดจริงหรือแผนพูดเท็จ
แต่จากคำให้สัมภาษณ์ในวันนี้ที่ออกมา
ของตำรวจที่เน้นไปที่วิทยาศาสตร์แล้วก็นิติวิทยาศาสตร์นี่
ก็ส่วนหนึ่งต้องฟังประกอบกันใช่ไหมอย่างการใช้โทรศัพท์อย่างจุดไหนตรงไหน
การตรวจอะไรเขาก็มีของเขาแหละ
คือคือคดีทุกคดีนะครับไม่ใช่พยานบุคคลอย่างเดียว
พยานวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้มันมีบทบาทมากขึ้นนะครับ
พยานวิทยาศาสตร์อย่างที่ว่าในการคลิปเสียงกรณี
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ทั้งหมด
มันต้องฟังประกอบกันถ้าฟังประกอบกันหมดแล้ว
ฟังว่าในแผนพูดจริงอย่างที่ว่าคดีก็เปลี่ยน
แต่ถ้าพิสูจน์กันว่าในแผนซึ่งตอนนี้ที่เราฟังเนี่ยนะ
กองปราบเขาพยายามบอกว่าสิ่งที่ในแผนพูดน่ะมันไม่เกิดขึ้น
อันนี้เราวิเคราะห์ตามข่าว ใช่ไหม ค่ะ
เขาจึงฟังว่าคุณครูปีชาเนี่ยแจ้งความเท็จ
แล้วก็ควรจะเป็นของคุณจรูน
และพวกนี้มันก็โยงกลับไปที่คดีแพ่ง
มันก็อัดไปถึงคดีของที่ปปช.
เพราะฉะนั้นดูแล้วมันไม่ได้ซับซ้อน
คำถามสุดท้าย เกิดมีทนายเก่งมาก
ฝ่ายใดก็แล้วแต่เพราะเราไม่รู้ว่าจริงแล้วเป็นของใคร
ทนายเก่งมากพลิกก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
สมมุติเราเราแทงไว้จากที่ดูเนื้อหาข่าวมาตลอดหลายเดือนนะคะ อืม

แต่ทนายเก่งมากพลิกได้ไหมอาจารย์ ผมว่ามันซักอะการ

ถ้าบอยบอกว่าทนายเก่งมากอายการก็เสียหายดิ
ถ้าทนายถามแบบจอมขวัญเนี่ยก็จะออกมาเลย

ถามความเนี่ยผมบอกว่าถ้าคุณจอมขวัญถามถ้าทนายเขาถามอย่างคุณจอมขวัญ
และมีโอกาสที่จะบันทึกภาพบันทึกเสียง
ดูไปนะเราจะมีความเข้าใจมากกว่านี้อีกเยอะ
แต่กระบวนการในศาลถามไปอัดไปถามไปอัดไป
บางทีมองไม่เห็นภาพ

อาจารย์อันนี้มือถึงอายการแล้วเราต้องไม่คุยแล้วใช่ไหม?
หมดแล้วผมก็จบแล้ววันนี้เราก็ไม่ได้คุยข้อเท็จจริงนะ
ใช่ เราคุยหลัก เราคุยหลักว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับการ สู้คดี ไม่คุย ครับ อ่า
หมดแล้วค่ะอาจารย์เราจะเชิญอาจารย์มาเป็นแขกประจำอีกคดีอะไร จบแล้วนะ

วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปรเมฆนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของถามตรงค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกสักครู่นะคะ
ทุ่มสิบห้านาทีพบกับคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิในไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ